มาดูกันที่สาวหล่อตินาสุพนาศกันบ้างดีกว่านะ
เธอคนนี้บอกเลยว่ายิ่งดังแต่กลับยิ่งเหงานั่นเองนะคะ
งานเยอะงานรุมจริงนะคะทั้งเมืองไทยแล้วก็เมืองจีนค่ะ
มีซีรีส์ที่แดนมังกรด้วยแฟนคลับเขายังคงมากมายอย่างต่อเนื่องนะคะ
และล่าสุดค่ะไปทำธุรกิจเปิดร้านอาหารที่เมืองจีนด้วย
แฟนทั้งจีนทั้งไทยค่ะไปอุดหนุนกันเพียบเลย
อย่างที่บอกไปว่าเธอมีเรื่องเดียวที่กังวลใจอยู่นะคะ

ส่วนตินาเนี่ยยังไม่มีใครก็เลยเหงาใจอยู่เรื่อยเลยค่ะ
ช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาไปทำโรงเรียนดนตรีนะคะ
แล้วช่วงนี้เพิ่งเดือนก่อนเพิ่งไปเปิดร้านอาหารที่เซี่ยงไฮนะคะ
จริงก็อยากจะทำเมืองไทยแต่จริงทำไมงานที่เมืองจีนเยอะกว่าไม่รู้
ก็เลยแบบว่าแต่ปีนี้มีละครที่ไทยให้ติดตามนะคะ
จิ้นเราคุณออมเขาไปพี่แอมแล้วเหลือแต่ตินานะคะมีใคร
ยังแบบว่า อยู่อย่างนี้ คุยแล้วก็แบบเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
บ่นเหงานะคะงานที่เมืองจีนเนี่ยเยอะกว่าสงสัยอาจจะมีอมวยคอยช่วยดูแลหัวใจอยู่ที่นู่นก็ได้นะคะ
ดังนานะตินาที่เมืองจีนนะคะ ใช่ค่ะ